ต่อเนื่องกันเลยนะคะสำหรับการตรวจค้นทั้งเรื่องของแรงงานเถื่อน
แล้วก็ผู้มีอิทธิพลกับปฏิบัติการฟ้าสางที่ตลาดโรงเกลือค่ะ
ก็เป็นการบูรณาการกันระหว่างทหารพรานและกองกำลังบุรพา
รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ ชาวกัมพูชา หกร้อยยี่สิบ คน
ที่อาศัยอยู่ในห้องแถวชุมชนซอยโรงแรมสตางค์ชุมชนหลังตลาดเดชไทย
แล้วก็ชุมชนห้องแถวสองร้อยห้องที่บ้านดงงูในตำบลป่าไร่
ตรงข้ามกับตลาดโรงเกลือซึ่งก็ถือเป็นตลาดการค้าชายแดน
อำเภออรัญญประเทศในจังหวัดสะแก้วก็ถูกนำตัวไปรวมกันบริเวณลานข้างทางรถไฟ
หน้าทางเข้าหมู่บ้านค่ะเพื่อจะให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสารการเดินทาง
แล้วก็เอกสารการเข้าประเทศ โดยพันเอกนิโรธทองม่วง
ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สิบสอง กองกำลังบูรพา
ได้ร่วมกับตำรวจภูทรคลองลึกแล้วก็ตมสะแก้ว
บูรณาการกำลังปิดยุทธการขออภัยเปิดยุทธการฟ้าสางที่ตลาดโรงเกลือนะคะ
เพื่อจะกวาดล้างกลุ่มผู้มีอิทธิพลชาวกัมพูชาแล้วก็แหล่งซุกซ่อนแรงงานเถื่อน
ตามนโยบายของพลตรีเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาค่ะ
ซึ่งจากการตรวจสอบก็พบว่าส่วนใหญ่มีหนังสือเดินทางท้องถิ่นกัมพูชา
สามารถอยู่ในประเทศไทยได้ สอง จังหวัด คือจังหวัดสระแก้วแล้วก็ปราจีนบุรีรวม เจ็ด วันนะคะ
จากนี้ตรวจพบชาวกัมพูชาที่ไม่มีเอกสารการเดินทางรวม สามสิบห้า คน
ก็ควบคุมตัวส่งตมสระแก้วให้สอบปากคำทำประวัติแล้วก็ผลักดันกลับประเทศ
รวมถึงเจ้าหน้าที่ยังได้ยึดรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง ยี่สิบ คัน
รถจักรยานยนต์ธรรมดาอีก ยี่สิบสาม คันของชาวกัมพูชาไปตรวจสอบหลักฐานการครอบครองด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ได้สอบถามเกี่ยวกับการประกอบอาชีพ
ถ้าหากว่าค้าขายอยู่ในตลาดโรงเกลือก็อนุญาตให้เข้าไปค้าขายได้ตามปกติ
ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สิบสอง กองกำลังบุรพาบอกเลยนะคะว่า
กวาดล้างครั้งนี้จะทำให้ชาวกัมพูชาไม่กล้าทำความผิด
เพราะว่าเจ้าหน้าที่จะตรวจค้นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็จะดำเนินคดีโดยไม่มีการละเว้นใดๆค่ะ